เหมือนคนคนนี้เป็นอดีตลิเกงานมันซบเซาทำยังไงดีไม่มีงาน
ก็ต้องดิ้นลนกัดฟันสู้ต่อไปไปพายเรือขายผลไม้ตลาดน้ำดำเนินสะดวก

บ้านอยู่ไหนนะท่าพระจันทร์ แม่นาง

ยายยาย

อะไรนะคะลำไย พี่จ๋า คนเก็บลำไยค่ะค่ะลูกใหญ่ค่ะ ทางนี้ทางนี้
พระเอกอะไรไม่มองไม่มองคนชมเลยอะ ไม่มองแม่ยกเลยอะ โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขโมยส้มโอเขาด้วย
ร้องไปร้องมาไปหยิบส้มโอเข้ามาเฉย เขิน ฟังอาจจะไม่ค่อยออกแต่รู้ว่าร้องเพราะแหละครับ เขินเขิน แก้เขินไง
นะฮะอดีตพระเอกลิเกหรือเปล่ายังไม่ทราบเพราะว่าลูกค้าเขาไปเจอน่ารักดีก็เอาถ่ายลงโซเชียลแล้วก็โพสต์ลง
แล้วเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ by Team Official เขาก็เอามาแชร์ต่อระบุว่าเอาเรื่องราววิถีชีวิตชาวบ้านน่ารักน่ารักมาฝาก ชีวิตคงต้องดิ้นรนต่อสู้กันไป
ตั้งแต่มีโรคร้ายโควิดหลายสิ่งมันเปลี่ยนไปมาก
จากตลาดน้ำที่เคยมีผู้คนจำนวนมากมายไปเดินอย่างเนืองแน่น
วันนี้แทบจะกลายเป็นตลาดร้างแทบจะไม่มีคนเที่ยว
ทำเอาพ่อค้าแม่ค้าลำบากน่าเห็นใจทุกคนมาก
สู้นะคะเราจะผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปด้วยกัน
โหอ่านแล้วมันมันก็ชื่นใจเนอะนะครับ
นี่ครับนะจากที่ดูนะฮะคนในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักแสดงอดีตนักแสดงลิเกคนนี้
เขาก็สร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวให้กับพ่อค้าแม่ค้าแหละครับ
ใครไปดำเนินสะดวกคงจะเคยเห็นเขาบ้างแหละนะฮะแล้วก็แถมมะละกอที่เขาขายถุงใหญ่มาก
บาท ถุงเบอร์เลอร์เลยแต่เขาขายแค่ยี่สิบบาทเอง
ขายถูกมาก เออนะฮะคุณผู้ชมครับใครไปเจอพี่คนนี้นะฮะนอกนอกเหนือจากคุณผู้ชมจะไปเที่ยว
ดำเนินสะดวกไปดูบรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วเนี่ย
ก็ไปให้กำลังใจทุกคนที่นี่ได้แล้วก็พี่คนนี้ได้
เขาเปิดทุกวันนะฮะเจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ
เอาไปเอาใจช่วยพ่อค้าแม่ค้าพวกเขาด้วยแล้วกันนะฮะ